ไม่ได้เหน็บชาเหน็บนะและชาด้วยชาหน้าเลยค่ะ
ต้องบอกว่าไม่รู้ด่าใครด่าแรงด้วย

คุณบอลิสเคพิธีกรผิวเข้มของเรา
นางก็บอกว่าเออเนี่ยคนเห็นแก่ตัวเปรียบเหมือนมะเร็งร้ายของสังคม
พอพูดไปปุ๊บกระแสวิพากษ์วิจารณ์
ตอนนี้โอ้โหเอ็นเอียงเอ็นโอนไม่รู้ไปฝ่ายไหนกันนิ้ว
ไม่รู้จะด่าใคร แต่ที่ไม่เห็นด้วยก็มีนะฮะต้องบอกว่าเดี๋ยวเขาออกโรงมาชี้แจงแบบทันควันเลยทีเดียวคุณผู้ชม ส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยแหละจริง
หลังจากที่พิธีกรผิวเข้มอย่างคุณมอริสเคนะคะ
โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊คส่วนตัวยาวมาก
ด้วยการจัวหัวสุดแรงว่าความเห็นแก่ตัวนั้นเปรียบเสมือนมะเร็งร้ายในสังคมไทย
โดยรายละเอียดของข้อความก็วิจารณ์ไปถึงเรื่องของการดำเนินชีวิตของคนไทย
แล้วก็การใช้คำว่ามีน้ำใจในปัจจุบัน
ซึ่งมันมีความหมายในทางลบค่อนข้างมาก
มีความคิดเห็นที่หลากหลายในการโพสต์ของเจ้าตัวในครั้งนี้ค่ะ
ซึ่งพิธีกรฝีปากกล้าก็โต้เลยนะว่าข้อความเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ตัวเขาเขียนขึ้นมาเอง
แต่ได้ไปแชร์มาจากเพจนึงเท่านั้น
พร้อมกับทั้งยอมรับนะคะว่าตัวเองเห็นด้วยกับความคิดนั้นที่มีต่อคนไทย
และก็ไม่หวั่นหากว่าจะโดนโจมตีจากคนที่คิดต่างจากเขาค่ะ ต้องขอบอกก่อนนะฮะข้อความนี้เนี่ยเป็นข้อความ
ที่ผมได้รับส่งต่อมาอีกทีหนึ่งแล้วผมก็ไปไปโพสต์ในในในเฟซของผมเพื่อนคนหนึ่งเขาส่งมาให้ในไลน์ส่วนตัวนะฮะแล้วผมก็เลยบอกว่าเอ๊ะเห็นมีข้อเป็นข้อความที่ดีมันตรงใจกับเราและเป็นสิ่ง
ที่เราเรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะแบ่งปันให้กับคนอื่นต่ออะไรเงี้ยมีคนเข้าใจผิดว่าเป็นผมโพสต์เองมีเยอะเหมือนกันฮะผมก็เข้าไปตามแก้แล้วฮะแต่แก้ไม่ทันจริงๆถ้าเกิดว่าข้อความเนี้ยกันแนะกันแหนว่าใครไม่
ผมว่าผมบอกผมพูดรวมๆนิสัยคนไทยที่ที่ที่เป็นแบบนั้นจริงๆ
ผมว่าคนไทยต้องการเรียกร้องน้ำใจก็ต่อเมื่อตัวเองต้องการความอภิสิทธิ์ชน
การจอดรถซื้อของแล้วทำให้รถคนอื่นเขาติดยาวอะไรอย่างนี้
ผมว่าเราเรียกร้องหาน้ำใจว่าเอออะไรจอดรถแค่นี้ไม่มีน้ำใจให้กันเลย

ผมพูดรวมๆเท่าที่ผมเจอเท่าที่ผมได้สัมผัสความเป็นจริงของคนไทยแล้วเนี่ย

น้ำใจมันเป็นข้ออ้างหรือว่าน้ำใจมันคือความรู้สึกของเราจริงๆ
เราควรจะมองในข้อที่เป็นเป็น ข้อเสียของเราหรือเปล่าแล้วเราก็ช่วยปรับปรุง
ถ้าสมมุติว่าใครอาจจะไม่พอใจผมก็ ขอโทษก็แล้วกัน
แต่ว่าสิ่งที่ผมโพสต์ไปนะเป็นความรู้สึกของผมจริง
ก็ที่ในโพสต์ก็เป็นเนื้อความประมาณว่ามีครูฝรั่งสองคน
น่าจะเป็นครูฝรั่งจากโรงเรียนนานาชาติ
อันนี้ที่ตามที่เขาโพสต์อ้างมาอย่างนั้นนะคุณผู้ชม
คือนั่งคุยกันแล้วมีคนคนนึงเนี่ยเขาใช้แทนคำว่าผม

ผมนั่งอยู่ในร้านคนเดียวกับครูอีกสองคน
เขาก็คุยกันว่าเออมารยาทของคนไทยที่เจอมา
ระหว่างที่เขามาอยู่เมืองไทยเป็นยังไงบ้าง

ก็เลยกลายเป็นว่าเออวิพากษ์วิจารณ์อยู่เหมือนกันว่า
คุณก็ด่าประเทศคุณก็แรงไปหรือเปล่า
บางคนก็เห็นด้วยกับพฤติกรรมว่าคนไทยจริงก็เป็นแบบนี้
คือน้ำใจคนไทยยิ่งให้ยิ่งได้ขอบคุณค่ะ

จริงคนไทยขึ้นชื่อเรื่องของความมีน้ำใจอยู่แล้ว

มันสูญหายไปจากสังคมไทยบ้านเรานะ
คุณผู้ชมนะยังคงแบบรักษาสิ่งดี
ที่ต่างชาติเขาชื่นชอบเอาไว้ดีกว่าเนาะ

แต่ก็สรุปนั่นแหละคือเขาเอามาจากเพจอื่น

ทุกวันนี้เราก็แชร์คำคมคติสอนใจใคร

แบบรู้สึกแบบสองสามบรรทัด มันคูลอะไรอย่างเงี้ยแชร์ อันไหนโดน ชิคไป